ไปเชียงใหม่ค่ะมีนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวเกาหลีคนหนึ่ง
เขาบอกว่ามีพี่ขับรถสำล้อแนะนำว่าให้ไปร้านนี้

พอไปในร้านเนี่ยก็จะมีสาวสวยมานั่งรุมล้อม

ว่าไปถึงเขาจะมีพนักงานบริการผู้หญิง
ใช่ก็จะมาคอยเสิร์ฟคอยอะไรใช่ไหมแล้วยังไงต่อนะ

ผมก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนะ ค่ะ
เวลาที่เขามานั่งด้วยเนี่ยน้องมานั่งด้วยเนี่ย

น้ำผลไม้ดื่มแอลกอฮอลอะไรก็แล้วแต่

คิดเงินมาทีหงายหลังเลยไหมราคาเนี่ย
คือแต่ละดริ้งแต่ละแก้วราคามันไม่เท่ากันของแต่ละร้าน
แต่ว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของร้านส่วนหนึ่งของพนักงาน
ค่ะเขาจะได้ค่าคอมสำหรับดริ้งแต่ละดริ้ง
หรือว่าแก้วแต่ละแก้วเนี่ยพนักงานเขาจะได้ส่วนแบ่ง

คนที่เข้าไปใช้บริการร้องเพลงคลาเกะอะไรอย่างนี้
เขาก็จะเรียกพนักงานบริการมาสักอย่างมากก็คนสองคน

เกาหลีพ่อหนุ่มเกาหลีคนนี้เขามากี่คนล่ะฮะ

ไม่รู้ว่านุ่มเกาหลีคนนี้เขารู้เขารู้หลักการคิดเงินของในร้านหรือเปล่าไง
นึกออกมาเขาก็นึกว่าเอามานั่งเฉย
มาเป็นบริการของทางร้านปกติอยู่แล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่า
แล้วทางร้านแจ้งเขาหรือเปล่า

คือนอกจากค่าดริ้งต่างที่พนักงานบริการผู้หญิงเขาได้เนี่ย
เขายังได้เป็นค่าชั่วโมงด้วยไง
ถ้ามานั่งอยู่กับคุณหนึ่งชั่วโมงก็ต้องได้ค่านั่งด้วยกี่บาทอย่างนี้
ก็เลยหนุ่มเกาหลีคนนี้เขาบอกว่าพอเรียกเก็บเงินนะ

ภรรยาผมมาแล้วเปิดทีวีดูอยู่ด้วย

ใช่แต่เขาก็บอกว่ากลัวมีปัญหา
แล้วก็ทางร้านมาพูดประมาณในลักษณะที่ว่า

แต่พอรูดเสร็จปุ๊บเขามาแจ้งความ
เขามาแจ้งความดำเนินคดีที่สพเมือง
จังหวัดเชียงใหม่หนุ่มเกาหลีคนนี้อายุสี่สิบหกแล้วนะคะครับ
เขาบอกว่าพอร้านปิดแล้วก็พอเช็คบินมามันแสนหกอะ

เขาบอกเขากลัวเขากลัวจะถูกทำร้ายกลัวถูกคมขู่อะไรแบบนี้
ก็เลยรูดรูดสามครั้งนะ
พอกลับมาที่ที่พักเขาก็เลยปรึกษากับเพื่อน
เพื่อนคนไทยบอกว่ามันแพงเกินจริง
แนะนำว่าไปแจ้งความดีกว่าเขาก็เลยไปแจ้งความนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เรียกเจ้าของร้านคาราโอเกะไปเจรจาแล้วรอบหนึ่ง
เขาคืนเงินให้ก้อนแรกคือหกหมื่นบาท
แต่หนุ่มเกาหลีคนนี้บอกว่า
คุณคืนมาแค่หกหมื่นหมายความว่า
คืนนั้นที่ผมไปเที่ยวแสนนึงเลยเหรอมันยังมันยังแพงไป

ก็เลยไปร้องเรียนที่สถานกงศูนย์เกาหลีประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เรียกเงินคืนอยากจะได้เงินคืนเพิ่ม
กลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็นำกำลังลงพื้นที่ตรวจร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุนะคะ
ดูเหมือนว่าปิดร้านไปแล้ว
ก็เข้าไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะอื่น
อยู่บนถนนช้างคลานถนนเส้นเดียวกัน

แต่พอไปหลังร้านยังแอบเปิด

แอบเปิดเพราะว่าร้านนี้ค่ะ
มีใบอนุญาตขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการประเภทสถานบริการ
หมายความว่าเขาไม่สามารถทำเป็นคาราโอเกะ
มีสาวมานั่งแบบนี้ได้ไงคะ

แต่ไม่ได้เป็นสถานประเภทแบบสถานบริการ
ก็เลยควบคุมตัวผู้จัดการของคาราโอเกะนี้

แต่ไม่ใช่ร้านที่พ่อหนุ่มเกาหลีไป

ส่วนวันนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรบุญประสิทธิ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

รวมถึงเจ้าของร้านคาราโอเกะนี้ค่ะ

นายชัยวัดทรงชัยวันอายุสามสิบห้าปี

ก็เลยเรียกมาเจรจากันที่สพเมืองเชียงใหม่

ผู้เสียหายยืนยันว่าขอคืนอีกหกหมื่นบาท

ลองฟังเสียงหนุ่มเกาหลีที่ไปเที่ยวร้านคาราโอเกะร้านนี้กันหน่อยค่ะ

แล้วฉันไปเจอกันกับธุรกิจอีกครั้ง
นี่ไม่ใช่แผนของฉันฉันไม่จำเป็น

แล้วก็เอาเครดิตการ์ดเขาไปรูดหลายครั้ง
เขาก็จำไม่ได้ว่าเขาเซ็นทุกครั้งหรือเปล่าด้วยซ้ำ

อาจจะเป็นลายเซ็นต์คนอื่นแล้วก็ไม่รู้ว่ารูดที่ร้านคาราโอเกะ

อาจจะเอาบัตรไปรูดร้านอื่นด้วย

คือจะทำอย่างนี้เนี่ยคือเจตนามันคิดเป็นอื่นไม่ได้เลย
คือคุณกะที่ว่าโอ้โหกะจะเอาเขาแบบเอาเขาตายเลยอะ
คือกะเอาทีเดียวแบบรวยเลยอะร้านรวยเลยอะ

เขาบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดในการคิดเงินค่าบริการ

ทางร้านก็เลยบอกว่ายินดีคืนเงินให้อีกหกหมื่นบาท
รวมกับ หกหมื่น บาทแรกเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ก็มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เป็นสักขีพยานค่ะ
ทางร้านเรามีการเจรจาตกลงยังไงบ้างครับผม
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยคือสรุปไปแล้วหกหกหมื่นครับ
แล้วก็โอเคไปแล้วครับแต่พอดีเราไม่ได้มีหลักฐาน
แล้วก็เขาอาจจะไม่แฮปปี้ก็เลยมาขอคืนอีกครั้ง
อีกหกหมื่นทั้งหมดคืนทั้งหมดแสนสองครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาคิดมา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท
ได้คืนมาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เท่ากับว่าคืนนั้นสี่หมื่นบาท
ก็ยังแพงแต่ก็ยังดีกว่าแสนหก

พนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงใหม่ก็เลยบอกว่า
คดีนี้เป็นคดีที่ยอมความกันได้นะคะ
ผู้เสียหายก็ไม่ได้ติดใจเอาความกับเจ้าของร้านค่ะ
แต่พนักงานสอบสวนก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าของร้านคาราโอเกะนะคะ
ข้อหาก็คือตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็จะนำตัวส่งฟ้องต่อสารจังหวัดเชียงใหม่ต่อไป
แล้วก็ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพิเชษจิระนันตสิน
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

และสถานีตำรวจสี่แห่งที่รับผิดชอบในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
เรียกประชุมกลุ่มผู้ประกอบการสถานบริการกว่า ห้าสิบ แห่ง

ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติที่มาเที่ยว

เรื่องของค่าบริการไม่ให้แพงเกินจริง
รวมถึงเรื่องของการข่มขู่นักท่องเที่ยวด้วย
เพราะว่ามันส่งผลต่อภาพลักษณ์ด้านลบ
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ

น่าจะเป็นผู้ที่เขาทำแบบถูกต้องตามกฎหมาย ค่ะ
ยังมีที่แบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้